วันนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทยก็จะถอดบทเรียนเรื่องนี้
รวมถึงพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นมา
เพราะว่าบีบหัวใจคนทั้งประเทศแล้วก็คนในโลกที่ได้ยินข่าวนี้ด้วยนะคะ
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ

สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวาน จนกระทั่งถึงวันนี้
ผมคิดว่าคนไทย ยังมีความรู้สึกเดียวตรงกันหมด
คือเราช็อก หดหู่ สลด
นึกไม่ถึงหรอกครับว่า มันจะมีเรื่องเกิดขึ้นแบบนี้ ในบ้านเรา
จริงอยู่ก่อนหน้านี้ เราเคยได้ยินข่าวแบบนี้มาก่อนบ้าง
แต่ว่านั่น มันก็ไม่สะเทือนใจเท่านี้เพราะมันเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่
แล้วมีผู้เสียชีวิตน้อยกว่า
เราเคยได้ยินข่าวต่างประเทศ ที่มีมือปืนบุกเข้าไปในโรงเรียน แล้วกราดยิง
เราก็นึกว่าเออโชคดีบ้านเรา ยังไม่มีเหตุการณ์แบบนั้น
แต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
มันทำให้เรา มีความรู้สึกว่า

คราวนี้มันเกิดในบ้านเรา
และมันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจที่สุด
เพราะว่าหนึ่ง มีคนเสียชีวิตไปสามสิบเจ็ดรวมทั้งผู้ร้ายด้วยเนี่ย
และที่สำคัญที่สุดทั้งหมด ที่เป็นเหยื่อ

เด็กอายุสองขวบสามขวบสี่ขวบ

เป็นปู่เป็นตาเป็นย่าเป็นยายของคน

แล้ววันหนึ่งเขาก็มา ถูกสังหาร
โดยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ขึ้นมาก็เจอแต่ความเจ็บปวด

ผมจินตนาการไม่ออกเลยครับว่า

แต่คนที่ถูกแทงถูกฟัน

เด็กจะต้องทนทุกข์ทรมานแค่ไหน
เด็กจะต้องเรียกหาพ่อหาแม่หาปู่หาย่า

เราไม่รู้ว่า เด็กจะคิดยังไง
หนูไม่รู้หรอกว่าโลกนี้ มันมีเรื่องซับซ้อนยังไง

ทำไมหนูต้องถูกฆ่าเด็กไม่มีวันรู้
แต่ผมคิดว่าสัมผัสสุดท้ายเนี่ย

คนที่เป็นคนอย่างเราเราเราก็ไม่รู้ว่า
มันเกิดอะไรขึ้นมันมีสาเหตุจากอะไร
เพราะคนที่ทำคือเสียชีวิตไปแล้ว
ผมนึกไม่ออกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา
คนเป็นพ่อเป็นแม่
เป็นปู่เป็นย่าเป็นต้าเป็นยาย

โบราณเขาบอกว่าร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือด

โบราณเขาบอกว่าร้องไห้ จนไม่มีน้ำตาจะไหล

นอนกอดขวดนมลูก

กอดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของลูก
ผม ในฐานะคนเป็นปู่ เป็นตา
ขอแสดงความเสียใจกับคนที่ เป็นปู่เป็นตาเป็นย่าเป็นยายด้วย

คนเป็นปู่เป็นตาเป็นยายเนี่ย

เศร้า และเจ็บปวดมากกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่
และไม่น้อยกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่

เราเต้นเพื่อลูกเพื่อหลาน

ให้กำลังใจกับ คนเป็นปู่ เป็นตาเป็นย่าเป็นยาย
ว่านี่คือสิ่งที่เราเจ็บปวดที่สุด
เรามีหน้าที่จะต้องต่อสู้ ทำจิตใจให้แข็งแกร่ง
อย่าให้จิตใจมันบอบโบยและอ่อนแรง

นี่คือสิ่งที่จะส่งสัญญาณ แสดงความเสียใจ
มายังคนที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย

เมื่อสักครู่คุณบุ๊คได้รายงานว่า
ผู้นำหลายประเทศทั่วโลก
เขาแสดงความเสียใจกับเรื่องนี้

เด็ก ไม่ควรจะได้รับอะไรที่เป็นเรื่องแบบนี้

มันต้องเป็นอุทาหรณ์ว่า
ประเทศไทยสังคมไทย
เราดูแลเด็กดีหรือยัง

เด็กถูกปล่อยให้ได้รับการกระทำอะไรมากมาย
ฉะนั้นจุดนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยน

เราดูแลเด็กของเราดีหรือยัง
ผู้นำประเทศทั้งหลายเขาให้ความสนใจ

ถูกกระทำอย่างนี้เชียวหรือ

และผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่
เราได้เห็นหัวข่าว วันนี้ว่า
ในหลวงราชินีเสด็จวันนี้
เสด็จเป็นการส่วนพระองค์

พระราชทานขวัญกำลังใจ

พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
พร้อมด้วยองค์คมนตรีอีกหลายท่าน
เดินทางไปในพื้นที่ก่อนหน้านี้แล้ว
เพื่อไปเยี่ยมครอบครัวผู้บาดเจ็บ

รัฐบาลได้สั่งลดธงครึ่งเสา

นายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางลงพื้นที่

ประเด็นที่เป็นบทวิเคราะห์กันมาก

มีสาเหตุและมีแรงจูงใจอะไร
ผมถึงบอกว่าไม่มีใครรู้หรอกครับ
เพราะว่าคนที่ทำไม่อยู่แล้ว

มีแต่ข้อสันนิษฐาน ต่างๆนานา
ผมมีบทวิเคราะห์และข้อคิด

ที่อยากจะนำมาถ่ายทอดปิดท้ายในขีดเส้นใต้
ใครจะเห็นด้วยหรือใครไม่เห็นด้วยก็ว่ากันไป
แต่ว่า นี่คือสิ่งที่เป็นข้อสันนิษฐานจากคุณหมอ
ชื่อคุณหมอเดชาปิยวัฒน์กุล

ผมเคยเตือนตั้งแต่สมัยเกิดเหตุที่โคราช

ว่าสังคมกรุณาสนใจ เหตุที่เกิดขึ้นในมุมที่เหมาะสม
สืบสวนเพื่อป้องกันสาเหตุ
ไม่ใช่ไปให้ราคาในสิ่งที่คนร้ายทำ
เพราะเหตุเช่นนี้จะต้องเกิดขึ้นอีกแน่
ครั้งนี้ก็ขออนุญาตทำหน้าที่ของผมอีกครั้งหนึ่ง
ขอเชิญชวนสังคมเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้น
แน่นอนว่าในระหว่างนี้เราทุกคนล้วนช็อกและเสียใจมาก
ซึ่งนั่นก็โอเคเพราะเราทุกคน ล้วนเป็นมนุษย์
แต่ผมอยากจะบอกว่าการด่าสาบแช่ง

จิตวิทยาของคนที่ทำเช่นนี้ได้เขาไม่กลัวการทำผิด
เขาไม่สนใจการถูกประนามเขาไม่กลัวติดคุก
เขาไม่กลัวถูกประหาร หรือถูกลงโทษใดๆ
มีมาตรฐานทางจิตวิทยาซับซ้อนกว่า
ที่คนทั่วไปจะเข้าใจและนึกถึง
มีหลายมิติที่จะต้องพิจารณาในหลายรูปแบบ
ซึ่งเรื่องนี้ก็สังคมก็เข้าใจผิดอีก
เขาไม่ได้ฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิดนะครับ
เอาเข้าจริงคนร้ายไม่ได้เชื่อว่าตัวเขาผิด
เขาตั้งใจฆ่าตัวตายตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

เขาขอฆ่าคนอื่นให้ตายไปให้มากที่สุด

ที่คนทั่วไปจะเข้าใจได้ง่ายนัก
สิ่งที่คนร้ายต้องการคือทำร้ายมนุษย์ทุกคน
ให้เจ็บปวดแสนสาหัสที่สุด
เท่าที่เขาจะมีปัญญาจะทำ
และยังมีคนแบบนี้ที่คอยตามดูอยู่ว่า
สังคมจะมีปฏิกิริยาตอบสนองเช่นไร
ถ้าสังคมเจ็บปวดแสนสาหัส

พวกเขาก็จะเรียนรู้ว่าการทำเช่นนี้ได้ผล

เขาสามารถทำร้ายหัวใจมนุษย์เลือนร้านได้ด้วยการทำเช่นนี้
พวกเขาจะทำร้ายมนุษยชาติและสังคมไปทำไม

ตอบว่าพวกเขาเชื่อว่าสังคมควรได้รับการลงโทษ
ตอบแทนสิ่งที่ทำกับเขา

ผู้ร้ายตัวจริงจึงไม่ใช่ตัวพวกเขา

แต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขามองถูกบางมุม

จึงผลิตปีศาจที่เกลียดชังต้นกำเนิดของมันเยี่ยงนี้ได้

ก็สังคมแบบเรานี่แหละครับ

ถ้าเขียนจริงจังผมเขียนได้เป็นสิบหน้า
แต่ผมไม่แน่ใจว่าสภาพจิตใจพวกเรา
ตอนนี้จะรับไหวไหม
นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า
เป็นความคิดเป็นข้อมูล
โลกนี้ยังมีอะไรมากมายที่เรา ไม่เข้าใจและมันซับซ้อนกว่าเยอะ
สุดท้ายก็ ขอให้กำลังใจมาอีกครั้งหนึ่ง
ถึงคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย
เราต้องมีพลัง ให้หัวใจเต้นเพื่อชีวิตที่อยู่ต่อให้เข้มแข็งไว้ครับ

นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ก็บอกว่าได้ฟังอาจารย์สุภาพแล้วก็น้ำตาไหลตามนะฮะ
ใช่คืออาจารย์สุภาพเป็นตัวแทนของคุณปู่คุณตา
แล้วพอนั่งฟังอาจารย์สุภาพไปเนี่ยตัวแทนของคนเป็นแม่ เออฟัง แล้วก็แบบร้องไห้เข้าใจถึงความรู้สึกจริงๆนะคะ ครับ อืม ครับนะฮะเป็นความทุกข์ทรมานของพ่อแม่ปู่ย่าตา ยาย แล้วก็ผู้ประสบเหตุทุกคนนะครับ แต่ว่าที่อาจารย์ปิดท้ายไว้ขอให้ทุกคนเนี่ยมีพลังให้หัวใจเต้นอยู่ แล้วก็ดูแลคนที่อยู่ ค่ะ